เรื่องตัวเลขสำคัญมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยซิว่าใครรับทรัพย์บ้างแล้วคนบันเทิงนะ
เริ่มคนแรกเลยดีกว่านี่คนดีเจบุ๊กโกะนะคะ ประสบการณ์โอ้ยบอกเลยว่าโชกโชน
สำหรับเรื่องตัวเลข คุณผู้ชมค่ะ เออ เลขท้ายสอง ตัว ตรง
โพสต์โชว์กันไปเลยนะจ๊ะเลขท้ายสองตัวแบบเจ็ดใบรวดเลยค่ะ
ที่มาที่ไปเดี๋ยวเหรอ ก็คุณแม่เป็นคนหยิบให้นั่นแหละค่ะแหมดีจริง ๆ เลยนะ
เขาเรียกทำงานกันเป็นทีมเนาะอีกคนดวงเฮงค่ะดับเบิ้ลกันไปเลยสิบเจ็ดใบเลยนะคะ
สำหรับพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบค่ะโกยเงินไปเต็มๆเลยนะ
ได้เลขเด็ดมาจากเลขที่บ้านใหม่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐก็ยินดียินดีด้วยจริงๆละกันนะคะ ส่วนใครที่พลาดงวดนี้ไปนะ ไม่เป็นไร
งวดหน้าชีวิตเราต้องสู้กันต่อไปคุณผู้ชม ค่ะ
ยินดีด้วยจริง ๆ นะคะ ถ้าใครถูกก็ดีใจกันไป แต่ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไร งวดหน้าเอาใหม่นะคะ
เดือนนี้ดิฉันก็เจ็บช้ำพอสมควรเหมือนกันนะคะ คุณ
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอไม่ได้เจ็บคนเดียวดิฉันก็เคียงบ่าเคียงไหล่ไปพร้อมกับคุณนะคะ
คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มตั้มวราวุธกันบ้างดีกว่านะคะ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีเบนเจอร์เพศของเขาใครจะไปคิดว่าตั้มวราวุฒิเนี่ยอายุแค่ยี่สิบห้าปี

ฟังไม่ผิดเลยนะคะอายุแค่ยี่สิบห้าแต่ว่าในวงการบันเทิงเนี่ยถือว่าผลงานเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะคะ
โดยวันนี้แฟนคลับกว่า สองร้อย ชีวิตเขารวมตัวกันจัดงานวันเกิดย้อนหลังพร้อมกับเซอร์ไพรส์ด้วยของโปรดของหนุ่มตั้มนั่นก็คือแผงลอตเตอรี่อันใหญ่อันโตอันนี้
ตั้มออกมายอมรับว่ามีคนคุยมานานแล้วแต่ยังไม่เรียกว่าแฟนเอ้าแล้วเรียกว่าอะไรไปฟังกันค่ะ

อันนี้คืออายุจริงใช่ไหมทุกคนตกใจหมดเลย
ใช่ครับเพราะหน้าไปไกลมาก หน้าไปไกลมาก
ใช่แล้วหลายคนก็ตกใจว่าทำเพิ่ง๒๕เองเหรอ
นะครับผมจริงผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการอาจจะแก่งาน

นะครับผมอย่าไปโฟกัสในเรื่องของหนังหน้ากัน
คงจะระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นด้วย
Safe หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีมี
มีอุ้ยบ้ายี่สิบห้าแล้วก็ต้องเริ่มคุยแล้ว
ถ้าไม่เริ่มคุยตอนนี้ไปคุยสามสิบก็ไม่แต่งงานสามห้าเหรอ?

แต่สำหรับผมก็คือว่าก็คือว่าก็คือคุยกัน
คุยกันแล้วก็มันก็จะพัฒนาไปถึงแฟน

ก็ได้ อ่าก็คือคุยกันคุยกันเอาไม่คุยได้ยังไง

แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาดูใจ
ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเมื่อไหร่อย่าลืมมาบอกแฟนคลับด้วย

จะเข้าอกเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มตั้มแน่นอน
แต่นี่เนี่ยดิฉันว่าไม่น่าจะถูกรางวัลนะที่อยู่ในมือหนุ่มตั้ม

เห็นเงียบสงสัยรัฐบาลเอาไปกินเรียบซะแล้วนะคะคุณผู้ชม